เรื่องนี้จดหรือไม่จดแล้วแต่ตามสะดวกนะแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าอุ้ย น่าดูสิคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันออกมากลางต้นก็น่าจะให้โชคเหมือนกันละค่ะ ทำไม ต้องใช้เจ็ดดอกครับถ้ามัน
มาคุณผู้ชมตามเจ้าของบ้านมาเลยนะนี่มาดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านคือคุณณรงค์กลิ่นสันอายุห้าสิบสี่ปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่แปดทับสี่หมู่สามบ้านหนองตะคองอำเภอหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
พิกัดก็คืออยู่ริมถนนสายเอเซียหลักกิโลเมตรที่สองหก
มีหน้ารถวิ่งผ่านไปผ่านมาเต็มหมดเลย

เดี๋ยวแวะดูเลยเหรอ แวะกินได้ไหมกล้วยออกพอดีเลย เออ
เอาว่าสะดวกก็แวะมาละกัน
แวะมาดูกับชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ร่ำลือเหมือนกัน
หน้าตามันจะเป็นยังไงมันให้โชคจริงหรือไม่
มาถึงแล้วจุดทูปขอโชคกันก่อนเลย
แล้วก็แงนมองดูซิตรงไหนมันแปลก

ยังไม่เห็น เท่าไหร่ อ๋อนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ ไหนอะ แปลก ยังไงอะ โอ้ยมันผ่านไปแล้วนี่ไงนี่ไง นี่ไง
มันแบบว่าแทงหน่อออกมากลางลำต้นแล้วลักษณะมันเหมือนงวงช้าง
นี่ยางยาวเลย ยาวเลยค่ะคุณ
เจ้าของบ้านยิ้มกลิ่มเลยบอกโอ๊ยกล้วยออกแบบนี้แปลว่าจะให้โชคลาภแน่นอน
แล้วพี่เขาก็เล่าถึงที่มาของการปลูกกล้วยว่าปลูกกล้วยขายเป็นอาชีพมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะ
แต่ว่ากล้วยประหลาดต้นนี้เพิ่งปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เอง

ปลูกได้มาสองต้นแต่มันแปลกมากตรงที่ว่าเฮ้ยมันแตกหน่อหัวปลีเนี่ยออกมากลางลำต้นเลย
ดูซูมสักใกล้เลยให้ดูอะไรอะ
คือลำต้นไงลำต้นมันจะมีไขกล้วยใช่ไหมขาวแล้วก็แพนดูไง
ร่องรอยอย่างนี้คุณชิสามันชวนคิดนะ
เออคิดได้แต่อย่าคิดมากเกินไปเดี๋ยวจะปวดหัวซะเปล่า
แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้จุดทูปค่ะอันนี้เป็นการจุดทูปขอเขามาไว้เจ้าที่เจ้าทางว่ากันไป
แล้วก็ไปตีความเอาเองว่าจะไปลงทุนอย่างไรในงวดต่อไป
ดิฉันก็ได้บอกข้อมูลไปทั้งหมดแล้วใครที่ตั้งใจฟังตั้งใจดูตั้งใจจด
เร็วอะคุณชิสา ปัญหาคือยังไงรู้ไหมเราเห็นแล้วเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเราตั้งใจจะซื้อปั๊บเนี่ยก็บอกแล้วว่า
เราก็พยายามจะไปมูฟออนจะไปหาใบใหม่แหละแต่เขายังไม่มาขายไง
เราเก็บไว้ในใจก่อน ทดไว้ ทดไว้ในใจเหมือนตอนคิดเลข

ถ้าไปดูกล้วยก็อย่าลืมซื้อโมจิมาฝากด้วยล่ะ
ของดีนครสวรรค์ ให้เขาแวะซื้อโมจิฝากคุณอีกเหรอ โอ้ย